คุณค่ะไปต่อกันที่งานนี้บ้างนะคะ
สำหรับคู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์กับยายาค่ะคุณ

ตอบนักข่าวว่าจะเรียกแฟนได้หรือยัง
ยายาตอบว่าได้ค่ะนะคะ

แต่ว่าที่เป็นประเด็นนิดนึงก็คือ

คล้ายทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่แฟนกันบอกว่าเป็นแค่พี่น้องกัน
ให้เหตุผลว่ายายาอาจจะไม่เข้าใจภาษาไทยหรือเปล่า

แต่เข้าใจภาษาไทยเป็นอย่างดีค่ะ

ก็ให้เป็นไปตามที่เอาแล้วแต่คนจะคิดเลยค่ะ

แล้วแต่คนจะคิดค่ะ
เข้าใจนะในสิ่งที่น้องต้องการจะจะพูดให้ฟังในวันนั้นนะครับผมนะฮะก็
แต่ว่าจากการที่หัวข่าวได้พลาดออกไปนะครับ
หรือว่าเกิดความเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับผม

ที่เราสองคนก็รู้กันดีที่สุด
บางอย่างในส่วนที่เราต้องการที่จะ

ผมว่าให้เวลาหลายอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าครับ
ได้คุยกับพี่เอแล้วค่ะก็พี่เอ
ไม่ได้ฟังที่สัมภาษณ์ไว้ก็แค่นั้นเองค่ะ

แล้วแต่คนจะคิดค่ะ รอดูกันต่อไปนะครับ

เออยายาก็โตแล้วก็เข้าใจค่ะ

ก็ตามนั้นแหละค่ะของพวกนี้เนาะ
ก็ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องเอิกเกริกไงนะ

ดูที่ผลงานโฟกัสที่ผลงานดีกว่าค่ะ

แต่ละกันแล้วแต่แฟนจะเรียกยังไงแฟนก็รักอยู่ดี